ในการเข้าช่อเครือดอกไม้ไหวนั้นจะต้องประกอบกลีบเครือดอกไม้ไหวสามลักษณะคือ
ดอกไม้ไหวดอกใหญ่จำนวนหกดอกในตำแหน่งกลางของช่อ
ตามด้วยการประกอบกลีบเครือดอกไม้ไหวดอกกลางซึ่งอยู่ขนาบข้างดอกใหญ่จำนวนสองดอก
จากนั้นประกอบกลีบเครือดอกไม้ไหวดอกตูมเป็นขั้นตอนสุดท้าย
จะใช้จำนวนสองดอกนำมาติดบริเวณส่วนปลายทั้งสองด้านของช่อเครือดอกไม้ไหว
ซึ่งช่างจะต้องประดิษฐ์ดอกไม้ในช่อให้ลดหลั่นกัน
เพื่อให้เกิดความสวยงามเหมือนช่อเครือดอกไม้จริง
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน